เมื่อกี้น้องปุ้ยอ่านไปแล้วแต่ว่าอยากจะยกหนังสือพิมพ์ให้ดูอีกที
เพราะมันเป็นข่าวใหญ่ข่าวใหม่ของวันนี้ที่คุณต้องรู้นะครับ
ไทยรัฐลงเอาไว้บอกว่าเนี่ยข้างบนบนสุดนะฮะ
เคนมผงฆ่าหกศพ ยานรกเสพตายทันทีระบาดในกรุงจี้หาที่มา

ใครที่แบบว่าเคยเสพแบบอ่อนหรือไม่เคยเสพเลย
นะคะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจวันนี้นะคะว่าเป็นยาชนิดใหม่จริง
หรือเป็นยาชนิดเดิมนั่นแหละเอามาผสมปนเปกัน
เช่นยาเคเฮโรอีนยาบ้าแล้วก็ยานอนหลับที่ชื่อว่าโรเซ่

แต่สัดส่วนนี้ไม่แน่นอนแต่อย่าลืมนะคะคุณ
มีให้เห็นแล้วเสพแล้วตายนะพี่เบิร์ต
เสพปุ๊บตายปั๊บ หกศพนะ เออ ค่ะ ศพเลยนะ
อันนี้ตัวเลขที่เป็นทางการนะเห็นบอกว่ามีอีกสี่ศพที่ไม่เป็นทางการนะครับ
หลายท้องที่เลยที่เกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่เราอ่านข่าวไปเมื่อวานนะครับ
ยาเสพติดตัวนี้มันชื่อว่าเคนมผงฮะ
มันกำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้เลย
เดี๋ยวเราไปสรุปภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนิดนึง
ขณะนี้นะตายแล้วนะ เสียชีวิตแล้วหกรายครับ
ในท้องที่สนวัดพญาไกรนะครับมีผู้เสียชีวิตห้า รายบาดเจ็บสองราย
ส่วนท้องที่สนสุทธิศาลนะมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายครับ
เอาน้องปุ้ยพาไปไล่เลียงตั้งแต่จุดแรกหน่อย
พาไปตั้งแต่จุดแรกเลยนะคะคือจริงเนี่ย
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนเสพยาแล้วคือช็อกตาย
นี่แหละกลายเป็นประเด็นก็เลยไปสืบต่อไปขยายผลต่อนะคะ
เวลาสักประมาณบ่ายสองในท้องที่ของสนวัดพระยาไกล
เขาได้รับแจ้งบอกว่านางสาวพาณิพักษ์หรือว่าเอมมี่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
น้องเป็นโคโยตี้ย่านพัดพงศ์น้องเสียชีวิตที่ห้องเช่าภายในซอยเจริญราษฎร์เจ็ด
ส่วนในรีมอายุยี่สิบสองปีแฟนนุ่มนอนหมดสติใกล้กัน
แล้วนำตัวนายดรีมส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดนายดรีมอาการปลอดภัยแล้วนะคะคุณสังเกตไหมคะ
ที่บอกว่าที่จมูกแล้วก็ปากมีคราบผงสีขาวอยู่
นี่แหละค่ะที่เรียกว่าเคนมผงเพราะไอ้ลักษณะมันคล้ายกับนมผง
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้เสียชีวิตที่บ้านพักในซอยจันทร์ สี่สิบ
คุณในท้องที่เดียวกันก็คือสอนอวัดพระยาไกร
ผู้เสียชีวิตในซอยจันทร์สี่สิบเก้าชื่อว่านายนิติเทพมะแพทย์
แล้วในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีได้รับแจ้งบอกว่า
พบผู้เสียชีวิตในบ้านพักย่านชุมชนบางโคลนอก
บางโคล่นอกก็คือนายวรุษนุชัยภูมิ
ในท้องที่ใกล้เคียงกัน
ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมท้องที่เดียวกันถึงมีผู้เสียชีวิตลักษณะคล้ายกันแบบนี้

ช่วงเวลาใกล้กันเมื่อวานเราก็ตั้งข้อสังเกตอยู่

หลังจากนั้นสักห้าทุ่มได้เนี่ยท้องที่สอนอวัดพระยาไกรเหมือนกัน
ก็มีผู้เสียชีวิตและหมดสติในบ้านพักใน
พบศพนางสาวสุทธินีหรือว่ามายครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็เป็นสาวสวยเลยฮะนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาแล้วข้างๆโซฟาเนี่ยก็ไปพบผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่านางสาวจันทมาศอายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่ากัน
คนนี้หมดสตินะฮะนอนหายใจรวยรินอยู่กู้ภัยก็ช่วย
ปั๊มหัวใจครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเลิศสิน
เหตุการณ์ณจุดนี้เนี่ยเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็หมดสติไปหนึ่ง
ตำรวจก็เลยคุมตัวลูกชายเจ้าของบ้านแล้วเป็นเพื่อนชายอีกหนึ่งคนด้วย
แล้วหมดสติเหมือนกันเนี่ยนะฮะแล้วอีกคนนึงเนี่ยยังพอมีสติอยู่
ก็นำตัวไปสอบส่วนว่าทั้งสี่คนมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้
จุดนี้นะฮะจุดนี้ซอยจันทร์สามสิบเอ็ดนะฮะเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง

ก็ยังเป็นอยู่ในท้องที่สอนอวัดพญาไกรใช่ไหมคะ ใช่ครับ อ้าววันถัดมาครับสิบเอ็ดมกราคมตีหนึ่งครับวัดพระยาไกรเหมือนกันปุ้ย ท้องที่สอนอวัดพระยาไกรครับมีผู้ ค่ะ
ชีวิตภายในบ้าน ซอยเจริญราษฎร์เจ็ดคือนายธงชัยฮกส้นฮกซุ่นเฮงอายุสามสิบห้าปี
สภาพนอนหงายนะฮะนอนหงายอยู่บนเตียง
ที่ปากเนี่ยสีออกดำเขียวม่วงครับ

ท้องที่สุธิศาลบ้างสนสุธิศาลรับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิต
ในบ้านพักในซอยรัชดาสิบแปดเขตห้วยขวางคือนางสาวเอ
เป็นนามสมมุติอายุสิบเก้าปีคือนางสาวเอเนี่ยเป็นพ
งานเสิร์ฟในร้านอาหารย่านพระรามสามนะครับ
คือข้อมูลอันนี้เนี่ยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
สรุปแล้วสนวัดพระยาไกรมีคนเสพยาแล้วเสียชีวิตไปห้าศพ
แล้วก็พี่เบิร์ตอ่านล่าสุดก็คือที่สนสุธิศาลหนึ่งศพนะคะ
แล้วก็ข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการจากกองบัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่ามีคนเสพยาและเสียชีวิตในท้องที่สนบางโพงพางอีกสองราย
สนทุ่งมหาเมฆอีกหนึ่งรายสนลุมพินีอีกหนึ่งรายด้วยกันคุณ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเอาข้อมูลอย่างเป็นทางการก่อนนะ
วันเดียวมีคนเสพยาแล้วตายไปทั้งหมดหกศพ
แต่ข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการเพิ่มอีกสี่ศพ
แปลว่า๑วันเนี่ยคนตายจากการเสพยาสิบศพค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่อาคารนิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
บรรดาญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยต่างเข้ามาทยอยรับศพเพื่อนำศพเนี่ย
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะอันนี้สะเทือนใจมากคุณ
คุณสุรจิตพ่อของน้องมายน้องเป็นพีอาสาวนะคะคุณพ่อบอกว่า
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้คุณพ่อให้สัมภาษณ์นักข่าวของเราด้วยเสียงสักเคลือเลยนะคะ
พ่อบอกว่าก่อนหน้านี้รู้มาตลอดว่าน้องเนี่ยเสพยาแต่แกล้งทำแบบไม่รู้ไม่ชี้
ไม่เห็นว่าลูกเสพยาเสพยาเอาหูไปนาเอาตาไปไล่นะคะ
ทุกครั้งที่ลูกเสพยาคุณพ่อบอกว่าน้องจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ช่วงหลังน้องมายมีอาการหลอนยาคาดว่าน่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ยา
ที่เรียกว่าเคนมผงเพราะตนเองเห็นลูกลูกสาวเนี่ยนำยาตัวนี้มาเสพ
จนถึงตอนนี้ก็ยังติดใจสาเหตุการตายของลูกสาว
เพราะก่อนหน้านี้ไม่กี่วันลูกสาวทะเลาะกับเพื่อนในกลุ่ม
พ่อก็เลยบอกว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเรื่องของการโดนมอมยาให้เสียชีวิตหรือเปล่านะคะ
แล้วก่อนเกิดเหตุลูกสาวคืออันนี้พ่อบอกว่าเหมือนเป็นลางอะค่ะ
มากราบเท้าคุณพ่อพร้อมกับถามพ่อว่า
พ่อหนูทำตัวไม่น่ารักนะพ่อรักหนูไหม
ทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยมันไม่ใช่วันพิเศษอะไรแล้วลูกสาวก็จะไม่ทำแบบนี้ด้วยนะคะ
ส่วนแม่ของน้องมายเนี่ยเขาแยกทางกับพ่อไปแม่ของน้องมายก็เชื่อว่าลึกแล้วเนี่ย
น้องเนี่ยน่าจะโดนมอมยาหรือใครให้น้องเนี่ยเสพยาจนเกินขนาด
ฝั่งแม่ยืนยันเลยนะคะว่าจะไม่เผาศพน้องมาย
จนกว่าจะทราบผลว่าน้องเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับน้องกันแน่แล้วน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่านะคะ
ส่วนพ่อว่ายังไงฟังเสียงพ่อของน้องมายค่ะ
ผมโอบของลูกว่าพ่อลูกอยู่บ้านนะ
ไปในนี้แล้วนะ ไม่ไหวแล้วอะ อะไรก็
คุณพ่อก็แทบจะขาดใจอะนะ ก่อนตายก็มากราบเท้าถามพ่อรักหนูไหมหนูไม่ดีแบบนี้พ่อก็ เสียใจ อืม เออ
เหมือน ลักษณะ เป็นลางอะ อ่า คือหัวอกคนเป็นพ่อ นะคือเจ็บปวดอยู่แล้วที่รู้ทั้งรู้ว่าลูก เสพยานะ ค่ะ
แต่ทำเป็นไม่รู้จนกระทั่งเนี่ยครับเสียใจที่สุดก็คือลูกต้องมาตายจากไปนี่แหละฮะ
ก็มีคำถามมากมายว่าเอ๊ะทำไมพื้นที่สอนอวัดพญาไกลถึงมีคนเสพไอเคนมผงนี่เยอะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันเยอะขนาดนี้ต้องให้ตำรวจตรวจสอบแล้วก็ต้องชี้แจงด้วยนะฮะ
หนึ่งคนที่เสียชีวิตในพื้นที่สอนอวัดพระยาไกรนั้นในซอยเจริญราชเจ็ดคือนายธงชัยฮุกสุนเฮงอายุสามสิบห้าปี
นักข่าวไปถามพ่อของนายธงชัยนะก็คือนายขวัญชัยยอมรับวันที่เกิดเหตุเนี่ยลูกชายออกไปดื่มไปดื่ม
สังสรรค์กันกับเพื่อนแล้วกลับมาตีสี่ครับนะ คุณผู้ชมกลับมาที่บ้านตีสี่จนถึงคืนของวันอาทิตย์ของอีกวันหนึ่งลูกชาย

ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ารู้ไหมรู้
เคยเตือนหลายครั้งแล้วเรื่องของยาเสพติด
แต่ลูกชายไม่ยอมเชื่อนะครับ
พูดอะไรไม่ได้ครับ เพราะเวลานั้นเขาไปเขาไปสัมผัสเขาไปนั่นของเขาเองเวลาเราเราก็ได้แต่ห้าม เคยถามเขาไหมคะว่าเสพอะไรหรือบอกหรือเขาบอก เขา
ไม่บอกหรอกครับนะฮะพวกนี้เขาถ้าเขา ถ้าเขาคิดว่าเขาเสพเขาจะบอกนะฮะใช่ไหมฮะเขาก็คงไม่บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของความมึนเมาเราก็บอกเขาอย่างเดียวว่าเออถ้านั้นจะอยากเมาก็กินเหล้าหรือหรือเบียร์เอานะลูกนะเพราะไอ้สิ่งที่เขาสังคมเขายอมรับเนี่ย
ขณะที่พ่อของนายวรุษหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
เล่าบอกว่าเมื่อก่อนนี้ลูกชายติดยาเสพติด

วันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ลูกชายไปดื่มเบียร์กับเพื่อนสองวันสองคืน
จากนั้นลูกชายก็กลับมานอนที่บ้านแล้วก็เสียชีวิต
แต่คุณพ่อเนี่ยยังติดใจสาเหตุการตายครับ
เรียกร้องให้ตำรวจเอาขวดเบียร์ที่ลูกชายดื่มไปตรวจสอบ

ลูกชายของท่านเนี่ยจะถูกวางยาหรือเปล่าครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากการเสพยาแล้วก็ช็อก
คุณเอมมี่เป็นโคโยตี้ค่ะ
เพื่อนำศพของคุณเอมมี่มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเรืองยศ
หนึ่งในเพื่อนของคุณเอมมี่บอกว่า
เอมมี่เนี่ยเขาไม่มีครอบครัวนะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว

แล้วศพของคุณทงชัยที่เสพยาแล้วก็ตายเหมือนกัน
ญาติก็นำมาประกอบพิธีที่วัดเรืองยศเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งญาติของคุณทงชัยยืนยันเลย
ว่าทั้งสองคนเขาไม่ได้รู้จักกัน
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามกัน

ทีนี้คุณผู้ชมคงสงสัยว่าไอ้ยาเคนมผงมันคืออะไร
ตำรวจเขาบอกว่าเขาเป็นยาที่รู้กันในหมู่นักเสพ

เฮโลอีนแล้วก็ยานอนหลับ
ไปบดให้มันเป็นผงคล้ายกับนมผง
คุณผู้ชมครับมันมีฤทธิ์หนักกว่ายานอนหลับถึงสิบเท่าตัว ใช่
ได้แล้วที่ตายคือหลับจนไม่ตื่นเพราะฤทธิ์มันหนักมากมันกดทางประสาทของคุณ

โดยเฉพาะในหมู่นักเที่ยวนักดื่ม
แล้วก็นักเสพระวังให้ดีนะฮะ

ทางด้านของพลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรา

เพราะว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมท้องที่เดียวกัน
มันมีคนเสพคนตายเหมือนกัน ใช่

ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิต
มากที่สุดถึงห้าศพด้วยกันนะฮะ

สงวนนามสกุลนะฮะหรือว่าในป๋องเนี่ยไปสอบปากคำ

ผู้หญิงคนหนึ่งที่เราอ่านไปแล้วเนี่ย
นะฮะนายวิรัติหรือว่าในป๋องเนี่ย

ตื่นมาไม่รู้เลยว่ามีผู้หญิงสองคนมาจากไหน นะฮะ ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเปล่า
ที่ไปซื้อมาจากแถวพระรามสามเนี่ยราคาซองหนึ่งหกร้อยบาท

มันคล้ายกับนมผงละเอียดละเอียดหน่อย
พอเสพไปจะเหมือนคนเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล

ป๋องนะฮะ คือป๋องเสพอะไรบ้าง ยาเคครับ โรงสีครับ เราไปเอายาตัวนั้นมาจากไหน โรงสีไหนอะ

มีคนแนะนำมาเหรอคะ?

ตรงแถวพระรามสามครับ อ๋อ พระราม

คือเขาบอกต่อกันมาเหรอคะ

น่าจะผสมมานะพี่ถ้าเกิดไม่ผสมเขาคงไม่เสียหรอก

ก็คือมันเป็นเป็นผงมาเลยอะพี่

กลิ่นมันก็มีนะกลิ่นผมว่าน่าจะผสมมาพี่

เข้าไปตรวจสอบพยาหลักฐานเพิ่มเติมครับ
โดยจากการตรวจสอบพบอุปกรณ์การเสพบางส่วน
บนชั้นสองของบ้านนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
จากนั้นครับพลตำรวจโทษพักกระพงศ์เข้าประชุมร่วมกับ
ตำรวจที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกมาเปิดเผยว่า
จากการที่ตำรวจนะฮะตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าผู้ตายทั้งหกรายนะ
มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันด้วยนะฮะ
ส่วนสาเหตุการตายเนี่ยแพทย์ให้ความเห็นเบื้องต้นบอกว่า
มาจากหัวใจล้มเหลวขณะนี้ยังมีผู้ที่เข้ารับการรักษาที่
โรงพยาบาลสามคนในท้องที่สนวัดพญาไกร
และจากการตรวจสอบพบว่ามีการเสพยาเคนมผง
ในพื้นที่สอนอวัดพระยาไกรสองแห่ง
แต่ยังไม่มีข้อมูลว่ามีการวางยาผู้หญิงสองราย
ตามที่เพื่อนของผู้ตายแล้วก็คนเจ็บโพสต์ลงโลกออนไลน์หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้หลายคนตั้งคำถามว่าไอ้เคนมผงเนี่ยมันเป็นยาเสพติดชนิดใหม่หรือ หรืออย่างไรนะ
เนี่ยเราไปตรวจสอบข้อมูลมาให้ค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าไอ้เคนมผงเนี่ยมันก็คือยาเสพติดเดิมๆนั่นแหละ
ที่เอามาผสมกันคือตามรายงานข่าวบอกว่าช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยเคมันหายากจะสุดดมเคอย่างเดียวเนี่ยมันก็แพงไงนะ
ก็เลยเอายาเสพติดชนิดอื่นมาผสมกัน
เคนมผงประกอบด้วยส่วนประกอบสี่ชนิดหลักก็คือ
ตัวยาหลักก็คือเคตามีนหรือยาเค ยาเคเนี่ยนะคะเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
ต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์ถึงจะซื้อได้
ส่วนประกอบที่สองก็คือไอซ์ส่วนประกอบที่สามก็คือเฮโรอีน
เฮโรอีนเนี่ยถือว่าเป็นยาอันตรายที่สุดในบรรดาสี่องค์ประกอบหลักๆนะคะ
เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
คือห้ามมีไว้ในครอบครองแล้วก็ห้ามจำหน่าย
ส่วนส่วนประกอบที่สี่ในเคนมผงก็คือ
เป็นยาเป็นวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทที่สี่
เหมือนยานอนหลับออกฤทธิ์สูงกว่ายานอนหลับสิบเท่า
ออกฤทธิ์นานกว่าหกสิบชั่วโมง
หรือถ้าเกิดว่าใครที่เคยอ่านเรื่องของการประหารนักโทษ
โดยการที่ฉีดยายาตัวนี้แหละที่เขาฉีดไปในนักโทษนะคะ

นี่แหละคุณผู้ชมจะส่งผลเสียกับร่างกาย

วัยรุ่นบางกลุ่มเอามาใช้กินเพื่อให้เมา
และสามารถหาซื้อได้จากทางออนไลน์
ราคาไม่แพง ราคาเม็ดละสามสิบห้าบาทนะ
เคนมผงจะนำส่วนประกอบทั้งสี่ชนิดมาบดบดบดเข้ากัน
แล้วลักษณะพอบดเสร็จปุ๊บมันคล้ายนมผงไง
สีขาวเขาก็เลยเรียกกันว่าเคนมผงค่ะ
เสพโดยการสูดดมนะเสพโดยการสูดดมเข้าไป
เคนมผงเนี่ยมีแพร่ระบาดในต่างประเทศมาระยะหนึ่งแล้ว
ก่อนที่จะมาแพร่ระบาดในประเทศไทย
ได้สักประมาณ หกถึงแปด เดือนในกลุ่มนักท่องราตรี

ก่อนจะบรรจุในหลอดกาแฟ
ความยาวของหลอดสักประมาณห้าถึงหกเซนติเมตร
แล้วก็ในมาจำหน่ายในราคาหลอดละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
หรือกรัมละ ห้าร้อยบาท
ผสมสลายตัวเลยนะมันก็ออกฤทธิ์หนักขนาดนั้นน่ะ
แล้วฤทธิ์แต่ละตัวเนี่ยคุณบางตัวก็กดประสาท
บางตัวก็ไปทำให้หลอดเลือดมันหดตัว
พอหลอดเลือดหดตัวเสร็จปุ๊บช็อกไง
แค่ตัวเดียวก็หลอนจะแย่แล้วบางคน

ที่พี่ยกตัวอย่างว่ามันน่าจะเป็นชื่อว่ายาฆ่าตัวตาย
สมสมควรไหมล่ะ ใช่แล้วตายเลยเนอะ

บางคนอาจจะมีการดื่มสุราร่วมด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทมนตรีพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม
ผู้บัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติดท่านก็บอกว่า
ยาเคนมผงเนี่ยนะเป็นยาที่ผสมกันเองแหละ
ในหมู่เฉพาะคนที่เขาเสพเขาก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว
โดยผู้เสพจะมีอาการมึนเมาเหมือนเมาเหล้าเลย

แล้วก็มีอาการสลึมสลือหน่อย
อาการที่มันอันตรายที่สุดก็คืออะไร
ปากจะเขียวคล้ำมีเลือดออกทางจมูก

เสพยาเกินขนาดน็อกยาอาจถึงตายได้
นะฮะ ตามอาการที่เกิดขึ้นมานะครับปากเขียวคล้ำมีเลือดออกเนี่ยผมว่าเป็นการโอเวอร์โดส ความรุนแรงของยาเนี่ยน่าจะ น่าจะ รุนแรงมากนะครับถึงทำให้เกิดอาการช็อกหมดสติ
แล้วก็มีเลือดไหลออกทางจมูกนะครับถือว่าโอเวอร์โดสมากครับ
เคนมผงที่เอาแต่ละตัวมา ผสมกันเนี่ยก็คิดว่า อันตรายมากนะครับ
เพราะว่าแต่ละตัวเขามีฤทธิ์ที่รุนแรงอยู่แล้ว
จะทำให้ร่างกายของคนที่เสพเข้าไปเนี่ยเกิดอันตรายถึงตายได้ครับ
คุณผู้ชมคงอยากรู้ว่ายาเสพติดเนี่ย
แหล่งที่มาหรือว่าแหล่งพักมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ

คาดครับคาดว่ามีที่มาจากแหล่งในจังหวัดปฐุมธานีครับ
เนื่องจากจุดดังกล่าวเป็นแหล่งพักยา
แล้วก็สามารถหาส่วนผสมทั้งหมดได้ง่ายด้วย
เอ้าทำไมปฐุมธานีหาง่ายอะนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในท้องที่สอนอวัดพญาไกร

คือจากการวิเคราะห์ของชุดสืบสวนเชื่อว่า
ในจุดดังกล่าวหรือว่าท้องที่สอนอวัดวัดพญาไกรเนี่ยนะ
จึงเป็นจุดที่ผู้ใช้ยาแต่ละคนเนี่ยเอายากลับไปเสพในที่พักของตัวเอง
ทั้งนี้คาดว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะน่าจะเชื่อมโยงกันไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับ

น่าสนใจมากนะคะเป็นข้อมูลจากผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
ตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มท่านให้ข้อมูลน่าสนใจปฐุมธานีใช่ไหมพี่เบิร์ต
สายไหมค่ะตำรวจไปสืบทราบมาบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อนุ่นนะคะ
ลักษณะแบบนี้แบบนี้มีพฤติกรรมคือ ขายยาขายยาเคนมผงเป็นยาตัวใหม่นะคะ
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบยืนอยู่หน้าบ้าน
ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวไปขอตรวจค้นแล้วปรากฏว่าเจอจริงนะ
ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมชื่อจริงก็คือนางสาวสิริการเชื้อเขตคราม
หรือว่านุ่นอายุยี่สิบสามปีเองค่ะตำรวจปราบปรามยาเสพติดของกองบัญชาการ
ตำรวจนครบานสองนะคะไปจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นยาเคตามีน
น้ำหนักรวมสักประมาณ เจ็ดจุดสามห้า กรัมนะคะจับกุมได้ที่บ้านเลขที่
ชุมชนจิตภาวัน หนึ่ง แยก สี่ เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
คดีนี้คุณผู้ชมน่าสนใจมากเพราะว่าตำรวจเข้าไปสืบทราบมาบอกว่า
ผู้หญิงที่ชื่อนุ่นพฤติกรรมก็คือลักลอบขายยาเคตัวใหม่
หรือที่เรียกกันว่าเคนมผงนี่แหละค่ะขายในพื้นที่สายไหม
ไซไหมใกล้กับปฐุมธานีไงเป็นจุดพักยานะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปหาข่าว
จนกระทั่งไปพบนางสาวสิริการตอนแรกก็ยังไม่รู้นะว่าเขาชื่อนุ่นนะคะ
ไปพบนางสาวสิริกาเนี่ยมีลักษณะตรงตามที่ สายรายงานมา
ยืนอยู่หน้าบ้านตำรวจก็เลยแสดงตัวขอทำการตรวจค้น
สิริการยอมรับบอกว่ามียาเสพติดอยู่ในกระเป๋ากางเกง
พอไปตรวจค้นในบ้านพักไม่ใช่เฉพาะในกางเกงเท่านั้นค่ะ
ค้นในบ้านพักพบยาเสพติดของกลางซุกซ่อนอยู่อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
นางสาวสิริการยอมรับสารภาพบอกว่ารับยามาจากเพื่อนชายคนหนึ่ง
อยู่ที่ลำลูกกาคลองสองเห็นไหมปฐุมธานีในราคากรัมละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
นำมาขายให้กับลูกค้าย่านสายไหมในราคากรัมละหกร้อยบาท
กำไรกรัมละเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกรัม
เบื้องต้นตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท
ก็คือเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วควบคุมตัวสิริการหรือว่านุ่นเนี่ยแหละค่ะ
พร้อมกับของกลางไปส่งให้กับตำรวจสนสายไหมนะคะ
ซึ่งเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบดำเนินคดี
แล้วก็มีการขยายผลว่าสิริการเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งยาขายยาให้กับกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เสียชีวิต
ในท้องที่สนพระยาไกรสุธิศาลทุ่งมหาเมฆลุมพินี
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีพบในท้องที่อื่นอีกหรือไม่นะคะ
ทรงแล้วน่าจะเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยแหละฮะ
ปทุมธานีต้องช่วยกันครับคือปทุมธานีไม่ได้ผิดอะไรนะฮะแต่ปทุมธานีเนี่ยเป็นชายขอบมันลงจากเหนือมาลงจากอีสา นมา ถึงปั๊บมันก็พักที่ปทุมธานีก่อนก่อนจะกระจายเข้าพื้นที่ชั้นใน ค่ะใช่ ค่ะ